เป็นประเด็นที่เฮดไลน์เราโปรยเอาไว้
สุดโหดฆ่าหันศพหญิงสาวแยกร่างตัดคอแขนขา
กระเป๋าเป้ถุงดำทิ้งข้างทาง

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เองสี่ทุ่ม
มีคนไปพบศพหญิงสาวที่ถูกหั่นแยกเป็นชิ้นสิบสี่ชิ้น
ไว้ในกระเป๋าแล้วก็ทิ้งไว้ข้างทางคาดว่า
น่าจะเกิดเหตุมาแล้วสาม สี่ ห้าวันประมาณนั้นนะคะ

โดยตำรวจสนมีนบุรีค่ะรับแจ้งว่าพบศีรษะมนุษย์ถูกตัด
แล้วก็ร่างกายถูกเชื่อดยัดกระเป๋าเป้ทิ้งเอาไว้ที่ถนนสามวา
แขวงบางชันเขตคลองสามวา
ห่างจากถนนสุวินทวงประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะคะ
ส่งกลิ่นเหม็นคล้าคลุ้งไปทั่วบริเวณค่ะ
ได้ลงพื้นที่ไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน
อาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิป่อเต็กตึง
และมูลนิธิร่มใส่ไปถึงที่เกิดเหตุ

เพราะว่าเป็นป่าย่าต้นกกสูงท่วมหัวแบบนี้เลย
เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิร่มใส่

บอกนักข่าวเราว่าใช้เส้นทางนี้เป็นประจำค่ะ
ก็เห็นกระเป๋าเป้ใบนี้วางอยู่นานแล้ว

ใช่ คือเขาบอกว่าตอนที่ขับมา
ก็จะไปทำหน้าที่นี่แหละค่ะ

ปรากฏเจอศีรษะมนุษย์ค่ะ
ก็เลยแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปดูพื้นที่ใกล้นี้นะคะ
ก็พบว่านอกจากมีกระเป๋าเป้แล้วเนี่ย
ก็ยังมีกระสอบปุ๋ยสองใบ

เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเปิดกระเป๋าเป้ดูนะคะ

ภายในเป็นผ้าขนหนูสีแดงห่อศีรษะผู้หญิง
ผิวขาวผมยาวหยักโศกสีดำนะคะ

ลำคอถูกของมีคมเฉือนขาดจากลำตัว
ส่วนกระสอบปุ๋ยสีขาวมีถุงดำห่ออยู่สามชั้น
พบชิ้นส่วนลำตัวตั้งแต่ลำคอจนไปถึงอวัยวะเพศ
ส่วนกระสอบปุ๋ยสีฟ้านั้นมีถุงดำห่อสองชั้น
บรรจุต้นขาทั้งสองข้าง

เสื้อชั้นในเสื้อคลุมแขนยาวเสื้อยืดคอกลม
มีร่องรอยถูกของมีคมกรีดนะคะ
สภาพเรียกว่าโอ้โหแยกเป็นชิ้นส่วนละเอียดถึงสิบสี่ชิ้น
ส่วนเจ้าหน้าที่ป่อเต็กตึงและมูลนิธิร่มใส่ก็ระดมกัน
หาพื้นที่โดยรอบอีกนะคะจนถึงตีสอง
ก็ยังพบถุงดำอีกหนึ่งถุงห่อซ้อนกันสองชั้น
ข้างในมีมือสองข้างเท้าสองข้าง

ดำอีกถุงนึงมีส่วนน่องสองข้าง
ต้นแขนติดหัวไหล่ทั้งสองข้าง
ก็ยังพบถุงดำใส่ผ้าห่มพรมเช็ดเท้า
ถุงพลาสติกใส่ของใช้ผู้หญิงทั้งเสื้อยืดเสื้อชั้นใน
กางเกงในแหวนแว่นตาด้วยมีน้ำยาทาเล็บด้วย
นี้นะคะเจ้าหน้าที่คาดว่าศพผู้หญิงคนนี้น่าจะอายุประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ปี
พบชิ้นส่วนครบเกือบหมดค่ะ
ขาดเพียงส่วนท่อนแขนขวา
จากนี้ก็จะรวบรวมชิ้นส่วนวัตถุพยานไปเปรียบเทียบอัตลักษณ์บุคคลต่อไป
เจ้าหน้าที่ก็ค้นหาตั้งแต่พอทราบข่าวจนถึงประมาณ
ตีสามห้าสิบก็ยุติการค้นหา
เดี๋ยวเช้านี้จะตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง
ส่วนตำรวจสนมีนบุรีก็จะไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะว่า
พื้นที่ใกล้เคียงหรือว่าสอนอไหนเนี่ย

ก็จะได้ตามตัวว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใครนะ

แล้วก็เรื่องนี้จะกลายเป็นข่าวใหญ่เดี๋ยวต้องตามกันต่อด้วยนะคะ